เนื่องกันเลยดีกว่านะคะพูดถึงคุณเบิร์ตเมื่อวานนะคะ
ต้องบอกว่าคือเป็นภาพที่แบบสะกดใจเรามาก
เป็นความรู้สึกที่แบบคือมันภาพมันอธิบายทุกอย่างแล้วคุณผู้ชม
ซึ่งภาพที่บอกเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ตราตึงใจแล้วก็สะกดใจจริงนะคะ
ก็เป็นช็อตที่คุณเบิร์ตเนี่ยค่ะแฟนคุณแตงโมพาน้องแมวเนี่ยค่ะที่เลี้ยงมาด้วยกันค่ะ
ซึ่งคุณเบิร์ตอุ้มน้องแมวที่ชื่อว่าบ๊วยค่ะ
คือบ๊วยตัวนี้คือเบิร์ตเคยบอกกับเพื่อนนะคะว่าชอบ
เพราะว่ามีลักษณะเหมือนแตงโมขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพาไปบอกลาแตงโมเนี่ยข้างโรงคุณผู้ชมดูตามภาพไปเลยนะคะ

หมวกสีขาวแล้วก็ใส่แว่นดำตลอดเวลาค่ะ

แล้วก็มีจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมตอนที่ปล่อยน้องออกมาเนี่ยค่ะ
เจ้าบ๊วยคุณผู้ชมเหมือนรู้

เพราะว่าแตงโมคือรักบ๊วยมากค่ะ
คือแบบเหมือนมามองอะ

ช่างภาพที่ได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายช็อตนี้
ร้องไห้ตามตอนถ่ายเลยจริงนะคุณผู้ชม

ด้านพี่ยุ้ยจีรนันนะคะและคุณทันธนากรค่ะ

บอกว่า สาม เดือนที่ผ่านมาค่ะคิดถึงแตงโมค่ะ

มีต่อคุณแตงโมก็คือความสดใสล่าเริงค่ะ
ตอนที่เคยร่วมงานกันเนี่ยน้องเป็นคนน่ารัก
เป็นคนตลกและเชื่อว่าเธอยังสวยงดงามในความทรงจำของทุกคน

ก็บอกกับน้องว่าก็ลาก่อน
แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างสำหรับมิตรภาพ
แล้วก็อะไรที่ขอให้มันผ่านพ้นไปชีวิตหน้า
ขอให้น้องพบเจอแต่สิ่งที่สวยงามก็เป็นคำอะไรที่เราได้บอกกันค่ะ
แล้วก็ขอได้เจอกันใหม่ในชาติหน้าค่ะ
ผมก็ถือว่าไม่ได้สนิทมากในการทำงานยังไม่ได้เจอกันแต่เจอกันผ่าน

คือเมื่อวานนี้คนรักแตงโมไปรวมตัวกันแบบมากมายจริงนะคะ
รวมไปถึงคนนี้ด้วยนะคะคุณแต๊งพงศกรค่ะ
ได้ออกมาเปิดใจถึงคนรักเก่าครั้งสุดท้ายค่ะว่า
แม้เรื่องการจากไปเป็นเรื่องธรรมชาติก็จริงแต่อาจจะเร็วไปค่ะ
สำหรับแตงโมเนี่ยอยากให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกว่าที่ผ่านมาค่ะ
ถึงตอนนี้นะคะคุณแตงก็ยอมรับนะคะแล้วก็ขอส่งแตงโมไปสู่สวรรค์อย่างสงบค่ะ
อ้อนวอนให้ทุกคนรักษาภาพดีของเธอไว้ค่ะ
ส่วนเรื่องความยุติธรรมนะคะก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการนั่นเองค่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่เร่งไขข้อเท็จจริงให้กระจ่างค่ะ
ก่อนจะบอกว่าได้พูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจคุณเบิร์ต
ฟนของแตงโมเล็กน้อยเช่นเดียวกันไปฟังเสียงคุณแตงสักเล็กน้อยค่ะ ทักทายกันตามปกติแต่ว่าวันนี้คนเยอะครับผมแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้จักกันหมดเสียใจมากๆเลยนะก็คือมันยังไม่ใช่เวลาอันควรของน้องเขานะเขายังไม่ทันได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขตลอดเวลาที่เขาเคยอยู่ กับพวกเรามาเนี่ยเราไม่
ได้เห็นเขามีความสุขแบบยาวสักทีอยากจะให้ทุกคนก็ให้ความเป็นธรรมกับน้องด้วยนะครับ
ในเรื่องของความเป็นจริง รักษาชื่อเสียง รักษาภาพพจน์อันดีของน้องเอาไว้นะครับ ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยไปตามกระบวนการนั่นแหละคุณผู้ชมก็ติดตามกับไทยรัฐทีวีของเราได้เพราะว่าหลายคนอยากรู้ความจริงนะหลายเรื่องเลยค่ะ อืมค่ะเราเองก็อยากรู้เหมือนกัน